ที่เกิดขึ้นกับทีมกู้ภัยกู้ภัยเนี่ยนะเก็บศพมาก็
มากมายเป็นร้อยเป็นพันศพแต่วันหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนมีวิญญาณตามตัวเองมางานนี้ทนไม่ไหวเหมือนกันนะคุณพระช่วยด้วย เราเอะใจครับว่าเหมือนมีคนตามอะครับ กลัวไหมครับทำงานด้านนี้ทำงานกู้ภัยแล้วมีผีมีวิญญาณตาม
รู้สึกว่าเหมือนมีคนตามกลับด้วย รู้สึกแบบไม่สบายใจ
นี่ไงหลายคนสงสัยเกิดอะไรขึ้น
บอกว่ารู้สึกบางทีเหมือนมีคนตามมา
นี่ค่ะสองอาสากู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรำ
นี่คือคุณวรวุฒิเสนาราช

เขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยตำรวจทางหลวง
เดินทางมาที่วัดสองพี่น้องอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
มาให้พระครูสังวรธรรมโสพลเจ้าอาวาสวัด
รดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปหน่อย
เพราะเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกวิญญาณตามรังความ
ในรูปแบบแบบมาเป็นเงาดำบ้าง

ส่งเสียงเรียกบ้างเหมือนมีอะไรตามติดตัวอยู่ตลอดเวลา

ที่มาขอส่วนบุญหรือเปล่าก็เลยมาหาหลวงพ่อให้รดน้ำมนต์ปัดเป่าให้หน่อย
อาสากู้ภัยทั้งสองเขาบอกว่าถึงแม้ว่าวิญญาณเนี่ยจะไม่ได้ทำอันตรายอะไรเขา
แต่มันกลัวมันหล่อนไปไหนทำอะไร
ทำงานตอนกลางคืนอย่างนี้ขี่รถกลับบ้านอย่างนี้
รู้สึกเหมือนมีคนตามตลอดเวลาไม่สบายใจ ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาบอกอะไรอยากสื่อสารอะไรหรือเปล่า

คุณซี่เนี่ยนะอีกหนึ่งคนที่เป็นอาสากู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่า
ปกติตัวเขาเหมือนมีเซนต์เหมือนมีสัมผัสพิเศษ
จู่เมื่อสามถึงสี่วันก่อนเขาเห็นเงาดำ
เป็นแบบเหมือนวิญญาณคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

แต่เขาบอกว่าเขาเห็นวิญญาณเนี้ยตามน้องเตยไปอะ เฮ้ย
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องเวลาจะไปไหนทำอะไรระมัดระวังตัวด้วยนะ
เขาคิดว่าเป็นเพราะว่าการทำงานเกี่ยวกับกู้ภัย
มีการเก็บศพผู้เสียชีวิตมาจากหลายเหตุการณ์
ก็อาจจะมีได้บ้างที่เกิดวิญญาณตามติดมาเพื่อขอส่วนบุญ
เอาเป็นว่าไปลดน้ำมนต์ปัดเป่าแล้วอาจจะทำให้เธอสบายใจมากขึ้น
หรืออีกวิธีก็อาจจะช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
เพราะว่าสิ่งที่เธอทำมันเป็นเรื่องราวดีนะ

เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องทำบุญให้เขาละกันนะคะ